พาไปดูความน่ารักของคุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะ
และมารดาของเขา อุ๊ย มารดา จริงจัง มาก ค่ะ ใครอะ ใครมา คุณ แม่คุณแม่ รัตนาบอกเลยว่า ลีลาได้แม่เป็นยังไง อ๋อ
ไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ

ปีใหม่แบบนี้บรรยากาศของครอบครัวแจ๊ดชวนชื่น
มันก็จะสนุกสนานคลื่นเครงฮันเลวังกา
มันจะฮุลาฮุลา happy สุดไปเลย
รับประทานอาหารกับคุณแม่รัตนาสุดที่รัก
ความแม่ลูกผูกใจแบบถอดจิตกันมา
ลีลาก็จะประมาณนี้

เป็นที่มาของคำว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อ

ตัวตึงเอาเรื่อง เอวดีมากแม่ คุณแม่รัตนาน่ารัก
จากมารดาคุณแจ๊ดชวนชื่นมาต่อกันที่ตัวมารดา

เอาเสื้อมาให้ดูว่ามันใส่แล้วมันโก้ขนาดไหน ปังมันเลิศ
ใส่แล้วแบบไทยรัฐทีวีใส่

ใช่ไม่ใช่คือมันใส่ได้ตลอดเลยคุณผู้ชมแล้วมันเท่มากจริงนะคะ
ก็ย้ำกันอีกทีค่ะปีใหม่นี้บันเทิงไทยรัฐของเราแจกแจ็คเก็ตค่ะ